เหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พระนครศรีธุยาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

ก็ชวนกันไปกะว่าจะไปเคลียร์ปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ

โดนยิงจนบาดเจ็บกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มคืนที่ผ่านมานี่ฮะ
กู้พงกู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันนะครับ
ถนนหลังตลาดกลางเพื่อการเกษตรนะครับ
เป็นจุดหน้าหมู่บ้านมีฐานะหนึ่ง
ตำบลข้าวเม่าอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีธุยา

นายกรวินเล็กเขตชื่อเล่นชื่อเคอายุยี่สิบสามปี
คนนี้สาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ

เขาเป็นทหารเกณฑ์นะฮะช่วงนี้เกณฑ์ทหารอยู่นะครับ
นายกรวินเนี่ยถูกยิงเข้าหน้าอกหนึ่งนัด

อีกคนนึงเป็นเพื่อนกันที่ก็เจ็บเหมือนกัน
ชื่อนายบุญยฤทธิ์ไพรสอนชื่อเล่นชื่อเบนส์

นายบุญยฤทธิ์เนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าแก้มก้น นะ

เพื่อนนี่สาหัสนะฮะเพื่อนนี่กระสุนเข้าหน้าอกนะฮะ

สพออุทัยนะครับเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุนะครับ

ปลอกกระสุนปืนอยู่สี่ปลอก

แล้วก็มีจักรยานยนต์ของคนเจ็บนะฮะ

ในเบนส์หรือว่านายบุญยฤทธิ์ก็พอให้การได้นะครับ

ยังพอให้การได้บอกว่าสาเหตุเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้นี่ฮะนี่คือเบนท์นะฮะ

เนี่ยชวนเคบอกมาเป็นเพื่อนหน่อย

ที่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน

นัดชกกันตัวต่อตัวนะแต่พอมาถึง
จุดเกิดเหตุฮะหน้าหมู่บ้านที่เกิดเหตุ

มากันจักรยานยนต์สามสี่คัน

มันชักปืนยิงใส่พวกผมก่อนเลย

แต่ว่าเบนส์เนี่ยกระสุนเข้าแก้มก้น

นะครับก็คือว่าจะมาต่อยตัวตัวแล้วไปมาเขาก็ยังไงอะเขามาถึงปุ๊บเขาบอก

มันเกือบสิบครับ เกือบสิบเหรอครับ แล้วน้องมากี่คน มามา เพื่อนมันเพื่อนมันไปแล้วเขา
มารับ ทะเลาะกันนะครับก็คือว่าจะ

แม่โชคดีนะไม่ถึงตายนะ

คดีแล้วนัดเจอกันตัวตัวเนี่ยยิง
กันทุกทีนะครับแม่ของนายเค
คนเจ็บนะฮะที่บาดเจ็บสาหัส
นะครับบอกว่าลูกชายเกณฑ์ทหารอยู่นะ

ดีศรที่สระบุรีตอนนี้
ลากลับบ้านมาสิบวันกลับมา
เยี่ยมลูกเยี่ยมเมียแปดโมงเช้า

หนึ่งในตัวเมืองอายุทยา นะก็ ค่ะ
ไปตั้งแต่เช้านะครับมารู้ตอนค่ำ

โอ้โหต้องรีบมาโรงพยาบาล
บาลนะครับส่วนตัวแม่เชื่อว่า
ชายเนี่ยไม่ได้มีเรื่องกับใคร
เป็นคนรักครอบครัวแต่ก็ทราบ
ลูกสะพ้ายว่าเพื่อนของลูกชายก็

เกณฑ์รุ่นเดียวกันแต่อยู่คนละค่าย

อกนะฮะเข้าแขนด้วยแม่บอกว่า
เนี่ยนะครับได้ไลน์มาหาลูกชาย

ก็ไม่คิดว่าที่ไปเป็นเพื่อนหน่อยเนี่ย

ลุงบอกว่าหลานชายตอนนี้เป็นทหารเกณฑ์เพิ่งลากลับบ้านมาได้สามสี่วัน
ก็มาเกิดเหตุการณ์ขึ้นอาการหลานชายตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะ
แต่ว่ายังไม่สามารถขยับร่างกายช่วงล่างได้กระสุนเนี่ยมันฝังในแพทย์ยังไม่ได้ผ่าออก ค่ะ
ส่วนตัวคนก่อเหตุกลุ่มก่อเหตุเนี่ยหลานชายบอกว่ามีเป็นสิบนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างแต่ก็รู้อยู่ว่าหนึ่งในนั้นเคยเป็นคู่อริของหลานชายมาก่อน
ชื่อว่าในเพชรนี่คือในเบนส์นะฮะคนเจ็บนะฮะหลานของคุณลุงที่เล่าให้เราฟัง
ส่วนนี้คือในเพชร ตอนนี้มามอบตัวแล้วนะคุณลุงบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
เดี๋ยวฟังลุงนะฮะ
แล้วทีนี้ไม่ได้รู้สึกไม่ได้ไปก็กลับมาบ้าน

เพราะว่า ร้านนั้นก็ทางเบ้นอะเขาก็เลยแบบเจอเจอกลุ่มนี้

เราคุยกันไม่รู้เรื่องตอนนี้ก็เลยยิงกัน

เคยครับเคยมีเรื่องกันมาแต่มันปีแล้วปีที่แล้วเนี่ยแหละ

ก็เหมือนอย่างคู่อลีกันนั่นแหละมาเจอกันอย่างเงี้ยที่โดนยิงที่ไหล่
แล้วปวดตามตามตัวหน้าอกตามอะไรเนี่ยมันเป็นสะเก็ด
และที่ที่โครงอะโครงตรง เอวอะ
คือกระสุนมันฝังอะ ยังผ่าไม่ได้ตอนเนี้ย
ถ้าขยับตัวไม่ได้คือว่าขยับตรงเอวอะไรไม่ได้เลย
คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าทางคดีค่ะ
วันนี้ตำรวจสพออุทัยรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาออกหมายจับผู้ต้องหาสองคนนะคะ
ก็คือนายเพชรัตน์ห้วนแจ่มหรือเพชรอายุสิบเก้าค่ะ
นี่นะคะและนายมานะภัวตระกุลหรือไอซ์อายุ
ร่วมกันก่อเหตุยิงนายกรวินและนายบุญยฤทธิ์นะคะ
ข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานายเพชรรัฐ หนึ่งในผู้ก่อเหตุติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้ว
แต่ปฏิเสธนะคะบอกผมไม่ได้ยิงครับก็โยนไปให้อีกคนนึงเลย
นายมานะเป็นคนยิงแล้วก็อยู่ระหว่างหลบหนีนะคะ
ชนวนการก่อเหตุค่ะก็เริ่มมาจากในเบ้นเนี่ย
มีเรื่องไม่พอใจกับในเพชรจากการที่แฟนสาวของในเพชร
ตัดเพาะในเฟซบุ๊ก ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราโยงเป็นลูกศรให้ดูเลยนะคะแผนผังความสัมพันธ์
ทั้งสองเนี่ยมีปากเสียงทะเลาะกันทางโทรศัพท์
แต่ว่าไปโพสต์ด่ากันทางโซเชียลมีเดีย
วันเกิดเหตุนัดไปเคลียร์ปัญหากัน
ในเบ้นชวนในเคกับเพื่อนของในเคอีกสองคนมาด้วย
เจอกลุ่มผู้ต้องหาที่รออยู่ก่อน

กลุ่มคนเจ็บจนชุลมุนมีเสียงปืนดังขึ้นต่ออีกหลายนัด
หลังจากนั้นก็หลบหนีกันไปค่ะ
ก็เป็นการพูดพูดให้ร้ายกันว่ากันทางเฟสนะครับ
เสร็จแล้วก็เลยจะนัดมาเคลียร์กันนะครับ
แต่พอดี มีคนที่ ที่มีอาวุธปืนมาด้วย
แล้วก็ขุนหารพันแล่นใช้อาวุธปืนยิงก่อเหตุ
ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่า

อยู่ระหว่างขยายผลเรียกมาสอบสวนว่าเกี่ยวข้องยังไงบ้าง
แล้วก็สนับสนุนในการก่อเหตุยังไงกันบ้าง
ก็จะต้องไล่เรียงลำดับเหตุการณ์กันดู
แล้วก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับแฟนของในเบ้นคนเจ็บอะค่ะ

ขอใช้เป็นนามสมมุติว่านางสาวมะนาวอายุ๒๓
บอกว่าต้นเหตุเนี่ยมาจากการที่ในเบ้น ทะเลาะกับนางสาวแพร่ที่เป็นอดีตภรรยา
แล้วก็โพสต์ตอบโต้กันไปมาผ่านเฟซบุ๊ก
พอในเพชรแฟนใหม่ของนางสาวแพร่มาเห็น ก็ไม่พอใจ
ทำให้ในเบ้นกับในเพชรก็มีเรื่องบาดหมางใจกันมาหลายเดือน
ส่วนเมื่อคืนก่อนเกิดเหตุในเบ้นก็เลยนัดเคลียร์บอกว่าขอเคลียร์ใจกับในเพชรหน่อย

แต่ฝ่ายในเบ้นก็มีสามคนที่ไปด้วยกันคือในเบ้นตัวนางสาวมะนาวที่ให้ข้อมูลกับเราคนนี้นะคะ
ก็คือแฟนของเบ้นนะคะแล้วก็ในเคหรือนายกรวิน
ตอนนั้นเนี่ยที่ตัดสินใจก็แค่อยากจะเคลียร์ปัญหาให้จบด้วยการคุยเขาบอกว่าตั้งใจจะคุยจริง
ไม่คิดว่าในเพชรจะพาพวกมาเป็นสิบคนไปดักรอทำร้าย
พอไปถึงในเพชรก็เป็นคนเข้ามาล็อกคอเบ้นเลย
ในไอซ์เพื่อนในเพชรยิงในเบ้นไปนัดหนึ่ง
ในเคเห็นท่าไม่ดีก็รีบไปช่วยเพื่อนที่ถูกล็อกคอก็เลยถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสไปด้วย
ทั้งทั้งที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเขาไม่ได้มีเรื่องอะไรกับเขา
นางสาวมะนาวยอมรับว่าตอนนี้ก็กลัวนะคะ
กลัวว่าคนร้ายจะกลับมาเล่นงานตัวเธอกับแฟนอีก
เพราะส่วนตัวเนี่ยรู้จักแค่ในเพชรกับในไอซ์
ส่วนพักพวกคนอื่นเนี่ยที่มาด้วยกันเนี่ยมันไม่รู้จักใครเลยอะค่ะ
ก็กลัวว่ากลุ่มนั้นอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายอีกหรือเปล่า ประมาณว่าแฟนเก่าเขาน่ะโพสต์เฟซทะเลาะกันหรืออะไรกันเงี้ยแล้วแฟนหนูก็ไปเม้นว่าเอาเวลาที่ทะเลาะกันน่ะ
มาหาลูกบ้างก็ได้มาดูลูกบ้างได้แล้วแล้วทีเนี้ยผู้ชายคนที่ชื่อเพชรอะค่ะเขาก็มาเม้นตอบเม้นแบบว่าเหมือนไม่พอใจก็เลยมีปากเสียงกันทะเลาะกันตลอดมาเรื่อยมาเมื่อคืนคือ พวกนั้นอะเขาจอดคอยตรงที่จุดเกิดเหตุ
แล้วหนูว่าขี่รถเข้ามาแล้วพวกเขาก็จอดอยู่
แล้วแฟนหนูก็เลยลงไปคุยคือแบบจะเคลียร์กันดีจะให้จบว่ายังไงอะไรอย่างนี้
แล้วพอแฟนหนูลงไปฝ่ายนั้นเขาล็อกคอแล้วต่อย
แล้วก็เพื่อนของคนชื่อเพชรอะค่ะเขาฟักปืนออกมายิง
คนที่ล็อกคอคือคนชื่อเพชรใช่ล็อกคอล็อกคอแบบว่าจะต่อยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทีนี้เพื่อนเขาควักปืนขึ้นมายิงยิงเลย
เขาน่าจะอยู่ใกล้หรือเปล่า
แต่เห็นเขาเพื่อนอีกคนนึงเขาเล่าว่า
เห็นแฟนหนูว่าโดนล็อกก็จะไปช่วยเพื่อน
มากันเยอะแล้วคือหนูกับ
แฟนก็รู้จักแก่คนชื่อไอซ์กับคนชื่อเพชรแค่สองคนแล้วเขาเอาพวกเอาพวกมากันเยอะ
หนูก็ไม่เห็นหน้าว่าเป็นใครบ้างอะไรบ้างหนูก็ไม่รู้จัก
ไปดูอาการคนเจ็บหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบสอบถามอาการมานะครับ
ในเคเนี่ยตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพระนครศรีอุทยานะครับ
เลือดออกในช่องปอดนะฮะต้องใส่ท่อเจาะปอดให้ออกซิเจนนะครับ
แม้จะสาหัสแต่ว่าตอนนี้อาการแพทย์บอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้วนะ
ส่วนว่าในเบนส์ในเบนส์นี่อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
กระสุนยังฝังอยู่ที่ตรงจุดที่เป็นแก้มก้นอยู่คุณลุงบอกนะครับ
แม่ของเคนะฮะซึ่งบาดเจ็บสาหัส

พอทราบข่าวลูกชายเนี่ยตกใจมากนี่ฮะ
คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับแม่ของในเค
แม่บอกรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะลูกชายไม่ได้มีความผิดอะไรเลย
ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะอะไรกับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลย
คือแค่เพื่อนชวนไปทำไมต้องกลายเป็นว่า
ถูกยิงบาดเจ็บหนักแบบนี้
อยากฝากบอกถึงคนที่ทำร้ายลูกชายว่า
ให้ออกมารับผิดชอบกับการกระทำนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าลูกชายเป็นอะไรไปเนี่ย
จะทำยังไงเพราะลูกชายเองเขาก็มีเมียมีลูก
หลานสาวเนี่ยยังตัวเล็กอยู่เลยนะฮะ
แล้วหมอก็บอกว่าต่อให้หายดีมาเนี่ยนะ
แต่เนื่องจากมีเลือดออกในช่องปอดนะครับ
แล้วปอดนี่ก็มีปัญหาต้องเจาะปอด
จะกลับไปทำงานหนักออกกำลังกายหนักก็จะไม่ได้แล้ว
อาชีพในการทำมาหากินที่เป็นช่างยนต์
ช่างซ่อมช่วงล่างรถยนต์อยู่เนี่ยจะทำยังไง
โอ้โหเหลืออีกคนนึงนะฮะมือยิงยังจับไม่ได้นะครับ ใช่ค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้เหมือนที่คุณแม่บอกเลยบอกว่าต้องฝากเตือนเลยเพราะว่า
หนึ่งก็คือเวลาเพื่อนชวนไปเนี่ยเฮ้ยเรามีเรื่องไปกับเราหน่อย
เออจริงนะหลายครั้งที่เราเล่าข่าวนะคะคุณภาคภูมิ

ส่วนมากเจ็บทุกลายไม่เจ็บก็ตายใช่ไหม
แต่ไอ้คนที่เป็นกลุ่มที่ไปก่อเหตุเนี่ย
สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เพื่อนที่มันมันอยู่ก่อนแล้วเจอตำรวจก่อน

เนี่ยเหมือนไอซ์เนี่ยนะเพื่อนบอกเอาไอซ์ยิงไอซ์ยิง
ใช่ไปมอบตัวก่อนแล้วบอกผมเปล่าผมไม่ได้ยิงอีกคนยิง
นี่เห็นไหม ฟังคุณแม่ของคนที่เจ็บนะฮะ
เพื่อนคนนี้มันเป็นเพื่อนแบบว่าเคยคบกันมาตั้งแต่
ตอนเป็นนักเรียนเรียนมาด้วยกัน
เขาบอกว่าเขามีปัญหาเขามีเรื่อง

เกี่ยวกับผัวผัวเมียเมียเขานี่แหละ
แต่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับตัวลูกชายแม่เลย
แต่ก็ยังแปลกใจว่า ลูกแม่แค่เป็นคนไปช่วย
ลูกแม่ไม่ได้เป็นคนมีเรื่อง

แต่ไอ้คนที่โดนกระหน่ำทำไมไม่ใช่เป็นคนที่ต้นเรื่อง
อยากจะบอกว่าให้ช่วยกันออกมารับผิดชอบ
ที่ยังต้องกินนมใช้แพมเพิร์ตค่าใช้จ่ายทุกสิ่งอย่างเลย
คือเขาเป็นเสาหลักครอบครัวมันไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
เพราะว่าต้องคนไหนก็คือคนนั้น
มันไม่ใช่มาทำแบบนี้มันไร้เหตุผล